เรื่องราวของมันมวยกันบ้างศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
วยไทยทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีนั้น
คู่เอกนะครับเป็นสงครามเข่าอีกแล้วนะครับ
ติดตามความพร้อมได้นะครับว่าเป็นอย่างไรครับ

ก็ติดตามกันได้ในคู่เอกนำรายการครับ
เป็นเกมล้างตาของแสงดาว

แต่เที่ยวนี้เนี่ยชกกันในพิกัดถนัดของสอนนารายนะครับ

ปอนด์คราวนี้ปล่อยน้ำหนักมา

แต่ว่าไฟล์นี้ไม่ใช่งานง่ายของแสงดาวแน่ครับ
วยคู่นี้เป็นสงครามเข่าเพราะว่า
แสงดาวเนี่ยเป็นมวยนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายของสกิติชัยทุ่งสงครับก็เป็นมวยประเภทเดินแทง
สอนนารายณ์เนี่ยก็มวยประเภทเดียวกันนี่แหละครับซ้อมอยู่ที่สสมหมายบางกะปิเป็นมวยสุราษฎร์นะครับมวยใต้เจอกันพื้นเพเป็นมวยเข่าธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้เปรียบช่วงยาวกว่าแปดเซนติเมตรแล้วก็เรื่องราวหัวใจเนี่ยจริงๆน่าจะเป็นทางฝั่งของแสงดาวที่จะดูดีกว่านะครับแต่ยังไงก็ต้องวัดกัน
อีกครั้งหนึ่งคู่นี้ คู่เอกนะครับก็จะล้างตากันต้องดูว่าสอนนารายที่ชกในพิกัดถนัดนั้นจะล้างตาหรือว่าโดนย้ำแค้นครับ